ยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงทานของวัดสังขทานที่นนทบุรีได้ไหมฮะ
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ภายในพื้นที่โรงทานของวัดสังขทานนะฮะ
อ่าจะเห็นว่ามีชายเร่ร่อนคนหนึ่งนะครับ

เข้าไป จนเสียชีวิตคาที่นะครับแล้วคนก่อเหตุก็หนีไปพร้อมกับแฟนสาว
อันนี้ตอนมาช่วงเช้าเลยนะฮะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
คือที่นี่เนี่ยเป็นโรงทานคนเร่ร่อนคนที่ไม่มีข้าวปลาอาหาร
เขาก็มาขอข้าววัดกินค่ะนี่พอก่อเหตุก็เดินหนีไปกัน
ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นายจรรพรแซ่อื้อหรือว่าในต่ออายุสามสิบห้าปีนะครับ
ผู้ต้องหาที่ใช้มีดปลายแหลมแทงคอนายปริญญาจันล้ำเลิศ
อายุสี่สิบสองปีเสียชีวิตในวัดสังขทานตรงจุดที่เป็นโรงทาน

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่เมษายนนะครับ
ปกติช่วงเช้าเขาก็จะมาขอข้าวขอน้ำขออาหารที่วัดกินกัน

เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ
นายจรรพรเนี่ยถูกจับได้ที่ใต้สะพานพระรามเก้านะอยู่ที่เขตราชบุรณะ
ปกติก็จะใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ตามใต้สะพานอย่างนี้อยู่แล้ว
ตอนที่ก่อเหตุหลบหนีไปกับ แฟนสาวนะชื่อว่านางสาวรัตนมณีผิวจันทึกอายุสามสิบห้าปี
นี่คือจุดเกิดเหตุตำรวจคุมตัวไปทำแผน
เริ่มจากจุดที่ผู้ตายกับผู้ต้องหากำลังพูดคุยกันแล้วก็มีปากเสียงกัน
หลังจากนั้นนายจรรพรผู้ต้องหาเดินไปหยิบของแล้วเจอกันไกล
ก็เลยเอามาพกไว้ที่ตัว พอมาถึงจุดบริเวณลานแจกของ
ซึ่งผู้ตายกับผู้ต้องหามีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ผู้ต้องหาก็เลยหยิบกันไกลขึ้นมาแล้วแทงเข้าไปเข้าคอผู้ตายพอดีนะครับ
เขาเสียชีวิตจากนั้นตัวเองก็หนีไป
แล้วเอากันไกลไปทิ้งที่ป่าย่าด้านหลังแคมป์คนงาน
แล้วก็พานางสาวรัตนมณีแฟนสาวหลบหนีไป
นี่ฮะจุดที่เอากันไกลไปทิ้งตำรวจทำแผนอยู่ยี่สิบนาทีนะครับ
ก็นำตัวกลับไปที่สพบางศรีเมืองแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นายจรรพรบอกว่าสาเหตุที่ลงมือแทงนายปริญญาเนื่องจากหึงหวง
อันนี้ผู้ต้องหากล่าวอ้างแบบนี้นะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้รู้จักกับผู้ตายเพราะเป็นคนเร่ร่อนเหมือนกัน
ไปไหนก็ไปด้วยกันนับถือเหมือนกับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ต่อมาผู้ตายเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมชอบมาลวนลามแฟนสาวของเขา
แล้วทำหลายครั้งด้วยต่อว่าไปแล้วพอต่อว่าก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
แต่ผู้ตายเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ เขาก็รู้ว่าถ้าถ้าท้าชกต่อยกันเนี่ย
คงสู้ไม่ได้นะฮะตอนวันเกิดเหตุไปเจอกันไกลพอดี
หยิบมาพกติดตัวพอโต้เถียงกันก็เลยแทงเข้าไปเลยนี่ฮะ คือผมก็เมาด้วยตอนนั้นผมก็เมาเมาแต่เช้าเลยนะเขา

แฟนสาวก็ถูกคุมตัวได้แล้วตำรวจก็แยกสอบไปนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลต่อนะครับ